มาต่อกันที่อดีตคู่รักอย่างเต้ยแล้วก็อเล็กกันบ้างดีกว่า

อยากจะให้ทั้งคู่กลับมาโคจรรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ใช่เขาก็รักโลกเหมือนกันรักช้างด้วย
ซึ่งต้องบอกว่ามีการถ่ายรูป
ในงานปฏิทินของช่องของทั้งคู่เนี่ย
แล้วก็ต่างคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งเต้ยแล้วก็อเล็กนะคะ
ยังส่งเสียงเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาสารสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งด้วย
แต่ว่างานนี้จะลุ้นขึ้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคุณ
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่มีหวานใจคนใหม่เข้ามาดูแลหัวใจกันเลย
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะที่หลายคนเนี่ยเสียดาย
เพราะตอนที่เขาคบกันเนี่ยก็พากันไปทำกิจกรรมดี
มีโครงการดีให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่ตลอดเวลาเนาะ
แต่อย่างน้อยก็ยังเหลือความเป็นมิตรภาพนะคุณเนาะ ใช่เป็นเพื่อนกันก็ได้ เพื่อนๆคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรั
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ อีกต่อไปแล้วคุณจะไม่ พลาดชมรายการดีๆ อีก ต่อไป